เราไปดูเรื่องโจรดวงกุฎรับต้นปี
ประเด็นคือมีสองเพื่อนซีชวนกันไปขโมยของ

พอเปิดออกดูกระเป๋าว่าไม่มีเงิน

ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะถนนเพชรเกษมตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
จับภาพคนร้ายสองคนนะคะ ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบรถจักรยานยนต์ของนางสาวเบญจวรรณอายุสามสิบปีผู้เสียหาย ครับ
แล้วตัดสินใจชิงกระเป๋าที่วางอยู่ตะกร้าหน้ารถแล้วหนีเข้าไปในซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็
หลังเกิดเหตุนางสาวเบนเจวันไปแจ้งความที่สภ.หัดใหญ่
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกกุมภาพันธ์สิบโมง
ตอนที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานคนร้ายก็เนี่ยค่ะมาประกบแล้วก็ก่อเหตุ
พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดมันเห็นชัดคนร้ายไม่ใส่หมวกกันน็อกเห็นหน้าตาชัดเจนเลย
ก็เลยนำกำลังไปบ้านเช่าหลังนึงนะคะในซอยควรสันติสามที่หัดใหญ่
จับตัวเลยค่ะนายสุไลมารอายุยี่สิบเอ็ดปีคนขี่รถจักรยานยนต์
นายอดำอายุยี่สิบแปดปีเป็นคนซ้อนท้ายสองคนนี้ที่ไปก่อเหตุ
แต่พอเอากระเป๋าไปแล้วในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยไม่มีสตางค์
อ่าแต่ตัวเองก็โดนจับนี่นะคะครับ
ก็โดนแจ้งข้อหานะคะร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะ

ดีนะเนี่ยที่จับได้นะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้คนเขาคงระวังตัวเวลา
ขี่รถจักรยานยนต์คนเดียวอาจจะไม่ได้ใส่ทรัพย์สินอะไรไว้ในกระเป๋า
บางคนเขาก็พกไว้ที่ตัวเพื่อความปลอดภัย